ลงใต้ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
ลูกชายติดยาค่ะถือมีดมาขอเงินพ่อบอกว่าขอ
ขอเงินไปซื้อยาเสพติดหน่อยครับพ่อแม่ที่ไหนจะให้
ถ้าเป็นพ่อแม่ที่รักลูกพ่อก็ไม่ให้ค่ะ
ลูกตัดสินใจเอามีดพระเงื้อมือจะฟันพ่อเลยนะคะ
สุดท้ายพ่อไม่รู้จะทำยังไงจริงค่ะก็ต้องคว้าลูกซองยิงสวนไป
กระสุนเนี่ยเข้าเบ้าตาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ยเลยค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบค่ะ
ก็เป็นบ้านที่อยู่ตำบลสี่ขีดในอำเภอศรีชน
ลักษณะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวผู้ตายเนี่ยชื่อนายอดีศักดิ์พรมทอง
อายุสามสิบสี่ปีนะคะนอนหงายเสียชีวิตอยู่
มีแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าเบ้าตาข้างซ้าย
ข้างศพมีมีดพระตกอยู่หนึ่งเล่มแล้วก็มีเงินสดจำนวนหนึ่งด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงยี่สิบนาทีค่ะ
นายเรืองฤทธิพรมทองคุณพ่อของผู้ตายวัยห้าสิบหกปีค่ะ
ไม่ได้หนีไปไหนหรอกค่ะก็ไปมอบตัวกับตำรวจที่โรงพัก
พร้อมกับลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุ โดยพ่อเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ลูกชายติดยาเสพติดอย่างหนักแล้วก็ติดมานานแล้ว
ถามว่าได้พาตัวไปบำบัดอะไรไหมคนซ้ายนี่คือพ่อนะคะ
พ่อบอกว่าพ่อก็พาลูกไปบำบัดแล้วแต่มันก็เหมือนที่เราเคยคุยกันนะคะพี่อุ๋ย
พาไปบำบัดเสร็จปุ๊บกลับออกมาก็กลับเข้าวงเวียนเดิม
ก็กลับมาเสพอีกติดอีก ก่อนเกิดเหตุลูกมาขอเงินบอกขอไปซื้อยา
พ่อก็ไม่ให้ก็เลยทะเลาะกันแล้วลูกชายเนี่ยมันคว้ามีดพระ
เงื้อมือจะทำร้ายพ่อก็วิ่งเข้าไปในบ้านแล้วคว้าลูกซองยาวยิงสวนมาหนึ่งนัด
กระสุนเข้าเบ้าตาซ้ายเสียชีวิตเลยอะค่ะ
เบื้องต้นผู้กำกับการสพศรีชนตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
ก็บอกว่ามีการเก็บหลักฐานตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดแล้ว
แล้วก็นำตัวนายเรืองฤทธิ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปสอบปากคำ
แล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์เพื่อจะพิจารณาพฤติการแห่งคดีในชั้นพนักงานสอบสวน
แล้วก็เดี๋ยวค่อยสรุปสำนวนแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับผู้เป็นพ่อต่อไปค่ะ